คลิปนี้ค่ะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะมีผู้หญิงคนนึงก้มกราบป้ายโรงพักค่ะ
สพชนบทที่ขอนแก่นค่ะคือนอนลงไปกราบเลยนะแล้วก็แบบร้องไห้ด้วยนะคะ
คลิปนี้ที่แชร์กันอยู่ประเด็นก็คือกราบป้ายของโรงพักเพื่อที่จะขอความเป็นธรรมจากตำรวจ
มันมีผู้หญิงที่ถูกข่มขืนคนนึงเนี่ยเขาเป็นผู้เสียหายแล้วพยายามจะแจ้งความ

โอ้โหสุดท้ายขอกราบเพื่อว่าจะขอความเป็นธรรมหน่อยอะค่ะ
ความยุติธรรมมึงอะมีให้มึงบ่ ฮะ มึงตายอยู่หัน มึงตายอยู่หันละเออ ความยุติธรรมมีอย่างมีให้มึงบ่อยู่ในเมืองไทยน่ะ
มึงมีบ่เอ้ยมึงเห็นมึงมีจำบ่
ความยุติธรรมน่ะมีบ่ มีบ่เอื้อย
มีบ่ มีบ่เอ้ยมีบ่ความยุติธรรมน่ะมีบ่ บ่มีเป็นบ่
โอ้โหนี่ค่ะเสียงคนที่ ตะโกน พูด ตะโกน ร้องอยู่เนี่ยนะคะความยุติธรรมมึงอะ มีให้ มึงบ่
คือน้าสาวของผู้หญิงผู้เสียหาย
แล้วคนที่ก้มกราบคือนอนกราบ คือแม่ของผู้เสียหาย
นี่คือป้ายสถานีตำรวจภูทรชนบทที่ขอนแก่น
แล้วก็มีการแชร์คลิปนี้เอาไว้ในโลกโซเชียล
ประเด็นก็คือ คนที่เขาถูกข่มขืนนะคะ
เขาพยายามจะไปแจ้งตำรวจนะ คะ แต่ ตำรวจไม่ รับแจ้งความถ้า ไม่สู้ก็ อยู่อย่าง ทาสนะ
โยนไปให้อีกโรงพักหนึ่งแล้วก็โยนกันไปโยนกันมา
คือจริงแล้วเนี่ยเรื่องของคดีทางเพศ
ผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อจะมีบางส่วนที่เขาไม่กล้าไปแจ้งความ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวผู้เสียหายเองตัวคนในครอบครัวรู้สึกอับอาย
จนทำให้คนร้ายที่ก่อเหตุก็ลอยนวลแล้วก็ไปก่อเหตุซ้ำค่ะ
อันนี้ต้องชื่นชมผู้เสียหายและครอบครัวที่เขามีพลังใจที่จะไปแจ้งความ
เขาอุตส่าห์ไปแจ้งความเพื่อที่จะร้องขอความเป็นธรรม
แต่ถ้าตำรวจโยนกันไปโยนกันมาจริงเนี่ยนะ

เขาจะทำยังไงนี่คือรวบรวมความกล้าที่สุดแล้ว
นี่ค่ะเราให้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเรา
ไปตามหาคนที่อยู่ในคลิปนะคะ
ไปถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะว่าทำไม
ไปร้องห่มร้องไห้ไปกราบป้ายสพชนบท
แล้วเหมือนกับโอ้โหเป็นลมกันไปเลยอะ
คลิปนี้นะคะคนที่อยู่ในคลิปคือเขาอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์
อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เจ้าตัวคุยกับคุณภูริพัฒน์ค่ะบอกว่า
คือเธอไม่ไหวแล้วเหลืออดจริง
น้อยใจการทำงานของตำรวจสพชนบท

ไปแจ้งความตำรวจไม่รับแจ้งความ
ตำรวจบอกว่าต้องไปแจ้งความที่สพแวงใหญ่
พอไปที่นั่นตำรวจบอกว่าไม่ใช่พื้นที่เกิดเหตุ
ต้องกลับไปแจ้งความที่สพชนบท

ครอบครัวเลยงงสับสนไปหมด
คือมันเป็นความสูญเสียเขาก็เสียใจว่าโอ้โหหลานเขาถูกคมขืน
แล้วทำไมตำรวจโยนกันไปโยนกันมาแบบนี้
คือก่อนหน้านี้นะคะครอบครัวผู้เสียหายเคยไปแจ้งความที่สภ.แวงใหญ่แล้ว

แต่เป็นการไปแจ้งความคนหายเพราะตอนนั้นเนี่ยหลานสาวหายตัวไป
เช้าวันที่สิบสามมีนาคมครอบครัวถึงรู้ว่าอ๋อหลานสาวถูกในปิ๊ก
ล่อลวงไปข่มขืนที่บ้านหนองสแบงตำบลห้วยแก่อำเภอชนบท
ก็เลยรีบไปรับพาหลานสาวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแวงใหญ่
คุณหมอบอกว่าต้องมีเอกสารจากตำรวจนะถึงจะสามารถตรวจร่างกายได้

ครอบครัวบอกว่าทางโรงพยาบาลแจ้งแบบนี้
ก็เลยต้องย้อนกลับไปไปขอเอกสารที่สพแวงใหญ่
ตำรวจออกเอกสารให้นะคะ
แต่มาบอกทีหลังว่าท้องที่เกิดเหตุข่มขืนเนี่ย
ท้องที่สพชนบทนะต้องไปแจ้งความที่สพชนบท
เพื่อดำเนินคดีข้อหาข่มขืน
โอ้โหครอบครัวบอกว่าอะไปไปก็ไป ไปไปสพชนบทอีกรอบ
ไปแจ้งความในปิ๊กข้อหาข่มขืน
ตำรวจสพชนบทบอกว่าไม่ใช่
นู่นกลับไปสพแวงใหญ่
กลับไปอีกแล้วเหรอ อื้อหือ
นี่ค่ะคือผู้เสียหายบอกว่าจะต้องยังไงอะ

เมื่อวานครอบครัวของผู้เสียหาย
ก็ไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับในปิ๊กข้อหาข่มขืนที่สพชนบท
ร้อยเวรทำท่าทีเหมือนกับ
ไม่อยากจะรับแจ้งความอันนี้ทางครอบครัวของผู้เสียหายบอกนะคะ
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะผู้เสียหายเนี่ย
อายุเกินยี่สิบแล้ว
ยินยอมไปกับในปิ๊กหรือเปล่า

อันนี้คือครอบครัวบอกว่าตำรวจพูดแบบนี้เหรอคะ

เดี๋ยวรอฟังนะคือเราก็อยากจะให้ทางตำรวจชี้แจงเหมือนกันนะคะ
อันนี้ฟังข้อมูลจากทางครอบครัวผู้เสียหายก่อน

เขาบอกว่าร้อยเวรถาม
บอกว่าหลานสาวอายุเกินยี่สิบแล้ว

จะให้ตำรวจไปจับกลุ่มในปิ๊กในข้อหาอะไร

ก็มีคลิปคำรับสารภาพจากในปิ๊ก

ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ได้ไหม
ตำรวจสพชนบทบอกว่า
ไม่อะ นู่นต้องไปสพแวงใหญ่

ดูสิคะฟังเสียงน้าของผู้เสียหายค่ะ

บ่อยากเอายังเหลือใช้ค่ะ
คนคนไทยเป็นยังแบบ

หรือว่าเฮาอิหยังจั่งซี้ เฮาบ่มี freedom ที่สิเว้าเลยบ่คะ
ต้องอยู่ในความหวาดระแวงเลยบ่คะจั่งซี้แหมค่ะ
ก็พี่ก็คิดว่าเกินไปค่ะ

เพิ่นจะน่าจะมีความเมตตา
ประชาชนแค่นั้นค่ะ นี่นะคะประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะคะ
จากข้อมูลของทางครอบครัวของผู้เสียหายเขาบอกว่าคือสพแวงใหญ่เนี่ย
บอกว่าท้องที่ที่เกิดเหตุข่มขืนคือท้องที่ของสพชนบท
แต่สพชนบทบอกว่าก็ทางครอบครัวของผู้เสียหาย
เคยไปแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สพแวงใหญ่นี่
เคยแจ้งความเอาไว้ที่นั่นแล้วก็ไปแจ้งความที่นั่นสิ
อันนี้เขาโทรคุยกันได้ไหมคะตำรวจสองสพเนี่ย
เขาตอบมาแบบนี้คุณผู้ชม คือผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
อายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะถูกในปิ๊กล่อลวงไปข่มขืนนะคะ
น้าสาวบอกว่าคือจริงแล้วต้นเรื่องมันคือได้มีการว่าจ้างในปิ๊ก
ไปเจาะน้ำบาดานที่หลังบ้าน ตอนนั้นเนี่ยก็เฝ้าบ้านอยู่เนี่ยนะ
แล้วก็ยืนยันว่าคือตัวหญิงสาวผู้เสียหายเขาไม่ได้ไปคุยกับในปิ๊กในเชิงชู้สาวเลย
เพราะเขาก็ไม่ได้ไปชอบพออะไรกับในปิ๊ก หญิงสาวผู้เสียหายวัยยี่สิบเจ็ดคนนี้บอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบสองมีนาคม
ปิ๊กขี่รถจักรยานยนต์มาหน้าบ้าน แล้วบอกว่าจะพาไปกินข้าว
เธอก็ไว้ใจเพราะว่าเออก็เคยว่าจ้างมาทำน้ำบาดานอะไรที่บ้านก็เลยไปด้วย
แต่ในปิ๊กกลับพาไปที่บ้านที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วไม่ยอมพามาส่ง
แล้วบังคับข่มขู่ให้ปิดมือถือเพราะไม่อยากให้ญาติเธอโทรตาม
หลังจากนั้นข่มขืนเธอค่ะเธอยืนยันว่าเธอโดนข่มขืนเธอไม่ได้ยินยอมพร้อมใจ
คุณผู้ชมคะวันนี้ผู้กำกับสพชนบท

มาถึงบ้าน มาชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เราก็ต้องฟังความสองฝ่ายนะคะให้ตำรวจเขามีโอกาสได้ชี้แจง

คือผู้กำกับสภ.ชนบทบอกว่าสงสัยเป็นความเข้าใจผิดกันแหละ
เป็นความเข้าใจผิดกันระหว่างตำรวจกับผู้เสียหาย

เรื่องนี้ก็คือเราดำเนินได้ตามขั้นตอนปกติ
คือทางเราก็ไปให้ปากคำกับที่แวงใหญ่เลย

ขอให้เราเข้าไปพบเขาเลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้เจ้าที่สืบสวน ไปเชิญมา
นี่นะคะผู้กำกับสพชนบทนะคะก็บอกว่าตอนนี้สั่งการให้ชุดสืบสวนไปนำตัวในปิ๊ก
มาที่บ้านพักของผู้เสียหาย พอในปิ๊กมาถึงทีมข่าวก็คุยด้วย
ในปิ๊กบอกว่าไม่ได้ข่มขืนค่ะ ในปิ๊กอ้างว่าฝ่ายหญิงยินยอมแต่โดยดีนะคะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในปิ๊กบอกว่าก็ขอยอมรับผิดทั้งหมด
ถ้าหากจะให้ผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงานเป็นสามีภรรยากันก็ยินดี
ทางฝั่งในปิ๊กอ้างว่าฝ่ายหญิงยินยอม
กันธรรมดาครับ จะเฮ็ดจั่งใดต่ออ้ายบัดนี้ ว่าสิให้ผู้เฒ่าคุยกันสิให้ รับผิดชอบจั่งใดเห็นนั่นแหละครับเพราะว่าผมก็ฮักน้องเขาคือกันบ่ได้ข่มขืนครับกับแบบฮักกันนะครับกับ
คือผู้หญิงผู้ชายธรรมดาฮักกันนะครับ

ผมคอยกับฮักคนเรื่องเห็นนะ

ทีนี้ค่ะญาติของฝ่ายหญิงผู้เสียหายเขาบอกว่าไม่เอาอะ
ไม่ต้องมารับผิดชอบในลักษณะที่ว่าผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงแต่งงาน
เพราะว่าไม่ได้มีการรักใคร่หรือว่ายินยอมอะไรกันเลย

เบื้องต้นเนี่ยนะอยากให้ในปิ๊กไปตรวจร่างกาย
ไปตรวจดูว่ามีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อะไรหรือเปล่า

แต่ทางเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมา
ที่จะถูกตำรวจจับถึงขั้นดำเนินคดีอะไรเลยนะเนี่ย

ร้องไห้เลยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูจังหวะนี้หน่อย หาเงินให้ผม นั่นรับผิดชอบน้องเขาให้ผมเลี้ยงดู
ทีนี้ค่ะพอมาคุยกันเสร็จแบบนี้นะคะ
ในปิ๊กคือร้องไห้เลยบอกว่าไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาเลย
จะถูกดำเนินคดีถูกจับข้อหาข่มขืน
ปิ๊กอ้างว่าชอบพอกันสมยอมกัน
ผู้กำกับสนชนบทก็ประสานไปที่ตำรวจสพแวงใหญ่
ให้มารับตัวในปิ๊กไปสอบปากคำดำเนินคดี
พรุ่งนี้จะส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพลนะคะ
สำหรับผู้เสียหายที่ถูกข่มขืนเนี่ยค่ะ
ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกหญิง
สิริกุลกริจพิทยบูรณ์
บอกว่ากรณีผู้เสียหายที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ไม่ว่ากรณีใดก็ตามนะคะ
ขอให้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะ
เพื่อเก็บหลักฐานและร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเพื่อเอาผิดกับผู้ที่กระทำความผิด
แต่ละโรงพยาบาลทั่วประเทศจะมีศูนย์พึ่งได้
ในการให้ความช่วยเหลือดูแลผู้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ในการดูแลเรื่องของการเก็บหลักฐานตามกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ผลดีที่ไปตรวจร่างกายเร็วที่สุดก็คือ
ได้รับคำปรึกษาด้วยนะคะแล้วก็จะได้เก็บหลักฐานต่างด้วยนะคะ
แล้วก็จะได้รับความคุ้มครองเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
สำคัญที่สุดคือ ผู้เสียหายแจ้งความที่โรงพักไหนก็ได้ที่ใกล้ที่สุดค่ะ

โรงพักไหนก็ได้ที่สะดวกในการเดินทางและใกล้ที่สุดค่ะ
ตำรวจแต่ละโรงพักจะทำหน้าที่ให้เอง
ในการประสานส่งต่อไปที่โรงพักที่เป็นท้องที่เกิดเหตุ
จะต้องประสานให้อย่าโยนกันไปโยนกันมาเหมือนเหตุการณ์นี้ค่ะ
ฝากไปถึงตำรวจทุกสพและสนด้วยนะคะ